ส่วนเรื่องต่อไปนี้ก็สร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
เพราะว่ายายแท้ใช้มีดไปจี้คอหลานชายอายุ แปด ปี
กลางห้างสรรพสินค้าชื่อดังที่จังหวัดจันทบุรี
หลังจากเครียดปัญหาภายในครอบครัว
แล้วก็ไม่มีเงินไปซื้อแท็บเล็ตให้กับหลานชาย
แต่ว่าโชคดีนะครับที่ทุกอย่างจบลงโดยไม่มีใครได้รับอันตราย

ตำรวจภูธรเมืองจันทบุรี พยายามเกลี้ยกล่อมหญิงอายุประมาณ สี่สิบห้า ปี
ซึ่งอยู่ในอาการน้ำตาซึมพูดจาโวยวาย
ใช้มีดปอกผลไม้จี้คอเด็กชายวัยแปดปี
บริเวณทางเดินของห้างสรรพสินค้าโลตัส
อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
เมื่อเวลา สิบนาฬิกาเศษของวันนี้
โดยเจ้าหน้าที่ต้องพยายามกันผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง

ให้ออกห่างจากบริเวณเกิดเหตุ
ต่อมาเวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกา

นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง
ได้เดินทางไปถึงที่เกิดเหตุ
พร้อมเข้าไปพยายามพูดเจรจาเกลี้ยกล่อม

หญิงผู้ก่อเหตุจึงมีอาการอ่อนลง
และยอมให้นายเฉลิมพลเข้าใกล้
ก่อนจะพาเดินไปนั่งพูดคุย
ที่บริเวณศูนย์อาหารของห้าง
จากนั้นไม่นานก็ยอมวางมีดลง
เจ้าหน้าที่จึงได้เข้าไปยึดมีดที่ใช้ก่อเหตุไว้
พร้อมกับบอกให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง

ขณะที่จากการตรวจสอบที่บริเวณลำคอของเด็กชาย
ไม่มีบาดแผลหรือได้รับบาดเจ็บ
แต่ยังอยู่ในอาการตื่นตระหนกหวาดกลัว
จากการสอบสวนทราบว่าหญิงผู้ก่อเหตุ

สังกัดกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม

และยังเป็นยายแท้ของเด็กชาย

สาเหตุเบื้องต้นเกิดจากผู้เป็นยาย
มีอาการเครียดกับปัญหาภายในครอบครัว
เนื่องจากมีปากเสียงกับบุตรสาว

ซึ่งทำงานอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี
โดยผู้เป็นยายได้เลี้ยงดูหลานมาตั้งแต่ยังเล็ก
จึงรักและเป็นห่วงหลานชายมาก
ประกอบกับหลานชายอยากได้แท็บเล็ต
ซึ่งหลานได้รบร้าวให้ซื้อให้
แต่ไม่มีเงินจึงเกิดความเครียด
ก่อนตัดสินใจพาหลานชายไปซื้อมีดในห้างดังกล่าว

ภายหลังเกิดเหตุนายเฉลิมพลซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชา
ได้จัดหาแท็บเล็ตให้กับเด็กชาย
ก่อนจะพาทั้งคู่กลับบ้านพัก
เพื่อทำการพูดคุยปรับความเข้าใจ
และหาทางให้การช่วยเหลือดูแลต่อไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน